คุณผู้ชมค่ะพามาดูลูกสาวพญานาคค่ะ
น้องธัญญาสยามต้องบอกว่าเจอล่าสุดค่ะ
สวยมากสวยผอมเปรียวจนเราตกใจค่ะ
น้องบอกว่าสามวันลดไปถึงสิบกิโลค่ะ
ทำได้ไง อันตรายอยู่นะ เนี่ยถามเหมือนกันก็ตะลึงเหมือนกัน อะเคล็ด
ง่ายก็คือกินน้อยนอนเยอะนะคะจะได้มีแรงลุยงานค่ะ
ที่ถ่ายทำตั้งแต่ก่อนโควิดค่ะก็ได้คิวถ่ายแล้วค่ะ

หอโหวตก็คือตรงนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง
คือตอนที่ถ่ายทำตอนแรกยังสร้างไม่เสร็จ

คือในเรื่องเขารับบทเป็นแพทย์เนี่ยผมสั้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

จริงนะคะพร้อมจัดคอนเสิร์ตใหญ่โชว์หน้าสารหลักเมืองไปเลย

ร้อยร้อยล้านบาท
หนูจะตัดผมสั้นทรงในโปสเตอร์เลย
เราก็ยกมือไหว้สารหลักเมืองไว้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดร้อยล้านนั้นเดี๋ยวหนูจะเอาคอนเสิร์ตมาลง

เห็นเล่นหนังเล่นละครค่ะแต่ธัญญาบอกเลยหนูไม่ลืมงานเพลง

เพราะว่าล่าสุดนะคะคอนเฟิร์มกับบันเทิงไทยรัฐแล้วว่าจะกลับเข้าห้องอัดค่ะ
เข้าห้องอัดเสียงทำเพลงคู่กับคุณเบิ้ลปฐุมราชค่ะ

โดยเป็นเพลงแนวลูกทุ่งหมอลำที่ตัวเองถนัดนี่แหละค่ะ
แต่ยืนยันนะคะว่าแม้จะกลับมาร้องเพลงแล้วค่ะ
แต่ว่างานรำงานบวงสวงงานถวายแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเนี่ย

แล้วก็เพิ่มเติมคือทั่วราชนาจักรเลย

ต่างประเทศยังแบบว่าติดต่อไปลำเลยอะ

เป็นซิงเกิ้ลใหม่ที่ทำกับอาสยามในรอบสามปีเลย
แนวแบบแนวออกสติงที่ผสมหมอลำ

แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาฟีเจอร์ลิ่งด้วย
หนูบอกเขาว่าจุ๊ไว้ก่อนเขาก็ลงรูปอะไรอย่างนี้

คุณเบิ้ลปฐุมราชค่ะ ตอนนี้ก็หลายอาชีพมากๆ
ทั้งนักแสดงนักร้องแล้วก็นางลำค่ะ ก็ไปดูหนังกันได้นะคะ แปด กันยายนเล่นด้วย